ส่วนนางเอกของเรื่องก็คือใบเฟิร์นพิมชนกวันก่อนค่ะ
แต่กับใบเฟิร์นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ยุไม่เขินเอาซะเลย
แต่ว่าเข้ากันได้ดีนะคะกับเด็กเนี่ยเข้าได้ดี
แต่ที่ใบเฟิร์นกลัวคืออะไรรู้ไหมคุณ

เออไปกลัวเพราะอะไรไปฟังกันหน่อยค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามันเริ่มจากอะไรแต่มันเป็นมาสักพักนึงแล้วค่ะ
แล้วก็กลัวไก่แล้วก็มีแบบต้องไปถ่ายละครเก็บไข่ไก่อะไรเงี้ยแล้วหวัดเสียวค่ะถ่ายละครพีเรียดจะได้ยินเสียงปีกไก่
เลยอะค่ะแบบพับพับพับพับอย่างเงี้ยแล้วพอมาสังเกตตอนเล่นละครเรื่องนึงเราต้องเข้าไปในเล้าไก่ที่มีเป็นแบบ
ตัวมันก็เลยมีความแบบเยอะจังหวัดเสียวอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
แล้วเขาตีปีกพร้อมกันพับมันก็เลยแบบโอ้อย่างนี้
ไม่ได้ถึงกับแบบโอ้ยกรี๊ดการ์ดวิ่งอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าก็ก็รู้สึกกลัวแล้วก็จะเว้นระยะห่างไว้นิดนึง ไก่ทอดดีนะคะ happy มาก เออถ้าไก่ทอดมันก็โอเคแหละแต่บางคนเขากลัวจริงๆอย่างเพื่อนเราอย่างเงี้ยกลัวเท้าไก่เออเห็นนี่ไม่ได้เลยจะ
เป็นลง กลัวไม่สุภาพ ตีนไก่ก็ได้ เออเอาจริงๆใบเฟิร์นเนี่ยกลัว
แต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไปติดตามกันได้นะคุณผู้ชมนะอ้ายคนหล่อลวงนั่นเองนะคะ